เนโต้อีกหนึ่งบราซิลของบางกอกซิตี้

และยังใช้ท่านี้เลี้ยงหนีแล้วหาจังหวะยิงแบบได้เสียวอีกหลายครั้ง
แต่สุดท้ายท่าสวยก็ช่วยมังกรเทพไม่ได้

ปิดฉากอย่างเร้าใจกับสเต็ปเหลือร้ายของทีมแชมป์

ไขว้บอลให้ชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างยกหลบแจ็ค

แต่สเต็ปนี้นึกว่ามหาเทพเฟลเกามาเอง
ก่อนที่การท่าเรือจะเถลิงแชมป์ฟุตซอลไทยลีก

และเป็นแชมป์สมัยที่สองของสโมสรอย่างยิ่งใหญ่